ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านไปร้องขอความช่วยเหลือจากเพจ

เพื่อให้ช่วยคุณแม่คนหนึ่งนะครับ
ที่ถูกลูกชายตัวเองเนี่ยทำร้ายร่างกาย
คือขณะที่แม่เนี่ยต้องไปขอหลบในบ้านเพื่อนบ้านนะฮะ

ดูสิฮะที่ชาวบ้านเขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้ฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมบอกว่าทนดูภาพแทบไม่ได้เลยจริง

ลูกชายคนโตกันนะก็มีลูกชายสองคนนะ

เนี่ยแล้วคนโตเนี่ยมาทำร้ายยายแบบนี้ฮะ

เดี๋ยวเราจะหยุดเป็นภาพนิ่งกันแล้วกันเนาะ
นี่ฮะเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
นำคลิปนี้มาลงเอาไว้นะครับ
แล้วบอกว่าคุณยายถูกลูกชายทำร้ายเป็นประจำ
ลูกชายเพิ่งออกจากคุกมาไม่กี่เดือน
ไม่แน่ใจว่าหลอนยาหรือไม่
ในคลิปนี้ถือว่าโดนหนักมากจนยายแกไม่ไหว
ต้องออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือจากคนในชุมชน
แต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเปิดประตูรับฮะ
เพราะว่ากลัวจะมีปัญหากับลูกชายแก
ส่งคลิปมาให้เพจสายใหม่ต้องรอด

แล้วก็แจ้งพิกัดว่าบ้านอยู่ที่ชุมชนวัดเกาะ
แขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพ
นี่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ไปช่วยเหลือทันทีเลยนะฮะ
ตามไปเจอคุณยายนะครับ
นี่ อายุ หกสิบ ปีได้นะที่ถูกทำร้ายในคลิปนะครับ
บาดแผลยังอยู่นะครับช้ำไปหมด ค่ะ
โดยเฉพาะแก้มขวานี่แล้ว ตามท้องนี่เห็นไหมฮะ
ลำตัวต่างนี่โอ้โหดูขา

อะไรกันนี่เห็นไหมฮะเนี่ย บอบช้ำไปหมด
ยายบอกว่า อยู่กับลูกชายสองคนนะคนโตอายุสามสิบเจ็ดคนเล็กอายุ

นี่ความจริงเป็นวัยแบบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากิน
เป็นวัยที่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงแม่ค่ะไม่ใช่มา ทำร้ายแม่ค่ะ ถูกต้อง

ยายบอกว่าลูกชายสองคนติดยาทั้งคู่ฮะติดยาเสพติดทั้งคู่ คนโตเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาจากคุกด้วย ออกมาจากคุกมาอยู่บ้าน ก็เอะอะโวยวายทำลายข้าวของในบ้านชอบทุบตีแม่ ถามว่าเอาแล้วลูกทำแบบนี้ทำไม
คุณยายบอกลูกชายหาว่าแม่เนี่ยพูดจาไม่เข้าหู
ค่ะ เขากระชาก
ที่หนักสุดนะเขา แต่ไอ้คนเล็กมันทำบ่อยแต่คนโต
รักลูกจริงๆ ความที่รักลูกด้วย รักมาก โอ้เลี้ยงมาตลอดไม่เคยทิ้งเลย เลี้ยงเขามาอย่างดี
แต่ความดีของแม่ไม่เคยมีเลย
เลี้ยงมาตลอดสองคนไม่เคยทิ้งเลย รักลูกมากด้วยค่ะ
นี่เห็นไหมเลี้ยงจนโอ้โหคนโตสามสิบเจ็ดคนเล็กสามสิบสาม
นี่คุยไปคุยมาคุณยายก็บอกโดนทั้งคู่นะ ทั้งคนโตคนเล็กทำร้ายแม่ทั้งคู่
ตำรวจสอนอสายใหม่ก็เลยไปคุมตัวลูกชายของคุณยายทั้งสองคนเลยนะฮะ
นี่ฮะลูกชายคนโตก็ยอมรับสารภาพว่าทำร้ายแม่จริง
แม่ก็หลักฐานมันชัดขนาดนั้นนะแต่อ้างนะอ้างว่าทำไปเนี่ยเพราะรักแม่
เพราะว่าแม่เนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
วันที่เห็นน่ะคือไปตามแม่มาแล้วก็ชากตัวพาแม่กลับมาที่บ้าน
แล้วก็ทำร้ายเพราะว่ารักแม่แม่จะได้ไม่ดื่มเหล้า
เอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยเสพยาเสพติดทั้งคู่นะครับทุกผู้ชมครับ
โดยบอกว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ยคนโตเนี่ยบอกวันนั้นก็ยอมรับว่าเสพยาเสพติดเสพยาบ้าไปด้วย
ถามว่าซื้อมาจากไหนซื้อมาจากที่ทำงานที่จังหวัดนนทบุรี
เขาขายราคาเม็ดละสามสิบบาท แต่ถ้าซื้อสี่เม็ดเนี่ย จะลดราคาให้เม็ดละห้าบาท
มีโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่นขายยาบ้าเนี่ยนะ ใช่
ถูกต้อง คือเหลือร้อยเดียว ปกติเนี่ยเม็ดละสามสิบบาทซื้อสี่เม็ดก็ร้อยยี่สิบใช่ไหม
แต่เขาลดให้เหลือแค่ร้อยเดียว ใช่ สี่เม็ดร้อย พี่ไม่พอใจอะไรแม่คะพี่ เขาด่าครับ ด่าด่าข้างบ้านครับ ด่าข้างบ้านแล้วมีด่าเราไหม ก็มีนิดหน่อยลูก แล้วพี่เสพไหมคะ เมายาไหมคะ ไม่
มีหรอกครับเมา เราเคยลงไม้ลง ไม่เคยเลยเพิ่งจะครั้งแรกเนี่ยที่เขาถ่าย ถ้าไม่รักคงจะไม่ลากเขาออกมาหรอกครับ รักแม่ไหมพี่ นี่ บอกถ้าไม่รักคงไม่ลากเขาออกมา
คือถ้ารักแม่ก็ต้องเตือนแม่ด้วยวิธีอื่น
แม่เขาดื่มเหล้าเมาแล้วไม่กลับบ้านจริงนะ
ไม่ควรไปทำร้ายคุณแม่ค่ะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
ถ้าเกิดว่าเนี่ยมีคนเขารักคุณมากเลยไม่อยากให้คุณเสพยาบ้า
แล้วก็เตะคุณต่อยคุณเหมือนที่คุณทำกับแม่
แสดงความรักกับเขาเหลือเกินหลายท่านบอก ส่วนลูกชายคนเล็กเขายืนยันว่าเขาไม่เคยทำร้ายแม่นะฮะ

เพราะหลักฐานในคลิปมันมีชัดว่าเป็นคนโตนะครับ
แต่ก็โดนเรื่องของคดียาเสพติดนะ
ลูกชายคนเล็กเขาบอกว่าเขาไม่เคยทำร้ายแม่
เป็นเขาด้วยซ้ำที่คอยห้ามเวลาพี่ทำร้ายแม่
ตำรวจก็คุมตัวทั้งคู่ไปนะครับ
ตรวจปัสสาวะพบว่าเสพยาเสพติดทั้งคู่
ก็แจ้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติดไป
คนโตก็โดนเรื่องทำร้ายแม่ด้วย
ส่วนแม่ของทั้งคู่ตอนนี้ก็ประสานไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุ
ให้มาช่วยดูแลแล้วโดยเฉพาะเรื่องเงินเยียวยา
และพฤติกรรมเรื่องการดื่มเหล้า
เดี๋ยวจะพาแม่ไปดูแลเรื่องพฤติกรรมให้เลิกเล่าด้วย
ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้เขาบอกว่าไม่กล้าเอาตัวเองไปช่วย